คุณผู้ชมครับจากทางด้านทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
ขึ้นไปสำรวจบริเวณน้ำตกท่าช้างพร้อมกับทางด้านตำรวจภูธรภาคเก้า
แล้วก็พบว่ามีรอยเท้าปริศนาคุณผู้ชมครับซึ่งคาดการณ์ว่าเป็นทางด้านเสียแป้ง
เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นความเคลื่อนไหวสองวันติดแล้วนะครับ
หลังจากเมื่อวานนี้เองก็มีการพบซองขนมที่ทางด้านแหล่งข่าวเนี่ย
บอกว่าเสียแป้งชอบกินขนมอันนี้มากเลยแล้วก็พบอยู่ที่บริเวณน้ำตกท่าช้าง
รวมถึงช่วงตีสามที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับทางด้านเฮลิคอปเตอร์ที่มีการตรวจการอยู่
ก็พบคลื่นความร้อนที่บริเวณน้ำตกท่าช้างเช่นเดียวกันนะครับทำให้ตอนนี้ทางขึ้นน้ำตกท่าช้างมีการตั้งจุดสกัดกั้น
ในการลำเลียงเสบียงส่งให้ทางด้านเสียแป้งเนื่องจากว่าวันนี้เข้าสู่วันที่ยี่สิบสองแล้วครับ
พาคุณผู้ชมไปดูการปฏิบัติการของตำรวจภูธรภาคเก้านะครับที่บริเวณน้ำตกท่าช้างนะครับ
โดยอยู่ที่ตำบลตะโหมดอำเภอตะหมดจังหวัดพัทธลุง
วันนี้ทางเจ้าหน้าที่ได้กระจายจุดบริเวณบนเทือกเขาบรรทัศน์ของน้ำตกท่าช้างทุกรัศมีพื้นที่เลยนะครับ
รวมไปถึงขึ้นไปพักแรมแล้วก็อยู่บริเวณด้านบนด้วยนะครับโดยต้องนำรถจักรยานยนต์ขี่เข้าไปเท่าที่สามารถจะขี่เข้าไปได้

เพื่อนำสัมภาระไม่ว่าจะเป็นผ้าใบ

อุปกรณ์ดำรงชีพในป่าเตาแก๊สอาหารแห้ง
เชือกปอแล้วก็อุปกรณ์ในการไล่สัตว์นะครับ

โดยทางด้านเจ้าหน้าที่เนี่ยขึ้นไปก็ต้องแต่งกาย

ในการพร้อมที่เตรียมรบตลอดนะครับ
รวมถึงมีการเตรียมความพร้อมตลอด
สี่ ชั่วโมงหากเกิดเหตุการณ์ปะทะเกิดขึ้นครับ
ทุกอย่างครับแบบป่าแบบทรายก็มีหินก็มีร่องน้ำ เดินผ่านลำธารทุกอย่างขึ้นเขาแบบสูงแบบ
ชั้นก็มีครับ บรรยากาศ ถ้าเข้าไปเมื่อวาน ประมาณบ่ายสองบ่ายสามนี่ข้างบนเริ่มมืดแล้วครับพี่ตอนนี้วางกำลังแนว ข้างล่างครับจะมีชุด ข้างบนไล่ไล่ไล่ลงมาอีกด้วยครับ
ให้เรา วางกำลังแนวตีนเขาเนี่ยครับ
ปิดทางทางลงทาง
และที่บริเวณฐานของน้ำตกท่าช้างนะครับ

แล้วก็ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ขึ้นไปสำรวจ
บริเวณด้านบนของน้ำตกท่าช้างนะครับ

เรื่องของรอยเท้าที่มีการพบใกล้กัน

โดยยังคงต้องมีการลาดตะเวนอย่างต่อเนื่องนะครับ
เพราะว่าตรงจุดนี้ที่พบหลักฐานก็คือ
รอยเท้าซองขนมแล้วก็คาดว่าเสียแป้ง
ก็จะยังคงอยู่บริเวณแถวนี้แน่นอนนะครับ

เพราะว่าอดอาหารหลายวันแล้วนะครับ
วันนี้เข้าสู่วันที่ ยี่สิบสอง แล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
โดยการปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่นะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้คุณผู้ชมครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวียังคงปักหลักอยู่ที่บริเวณน้ำตกท่าช้างที่จังหวัดพัทลุงนะครับ
เนื่องจากว่าเราเห็นความเคลื่อนไหวของทางด้านบุคคลปริศนาซึ่งคาดว่านั่นคือเสียแป้ง
ในพื้นที่บริเวณของจังหวัดพัทธลุงโดยเฉพาะรอยเท้า
ซึ่งเป็นรอยเท้าใหม่ที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้หลักฐานมาเป็นที่แรก
ในการนำเสนอให้กับคุณผู้ชมที่ติดตามข่าวนี้
หลายคนบอกว่าตื่นเต้นแล้วก็ลุ้นเหมือนกัน
ว่าปิดเกมเสียแป้งจะปิดได้วันไหนวันนี้เข้าสู่วันที่สิบสองแล้ว
เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นโดยเฉพาะสำหรับรอยเท้า
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้มาครับคุณผู้ชมครับ

จากทางขึ้นน้ำตกท่าช้างจังหวัดพัทธลุงครับ
ขอบคุณคุณแซคนัทวินและทีมข่าวของเราด้วยนะคะ
น้ำตกท่าช้างพัทธลุง จุดสำคัญตอนนี้ ครับ
เจ้าหน้าที่ล้อมเอาไว้แล้วรอดูว่าเสียแป้งอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า
คือยังเป็นเทือกเขาบรรทัศน์อยู่นะฮะใช่ค่ะ
แต่จากทางฝั่งบ้านตระอำเภอประเหลียนจังหวัดตรังเนี่ย
ไปอยู่ที่ทางฝั่งพัทธลุงพัทธลุงแล้วค่ะ